ใจพระนะคะพี่บินแล้วก็พี่ไทยเนี่ยก่อนหน้านี้โอ้โหเดินสายเคาะประตูตามบ้าน
แจกเงินพี่น้องที่เดือดร้อนกันมาเป็นร่วมเดือนแล้วนั่นเองนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะ
สักหนึ่งวันละกันเพราะว่าโอ้แจกกันมานานเลยนะทีนี้
เขาบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นที่หยุดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับข่าวลือที่ว่าพี่บินลุยแจกเงินไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าตากแดดตากฝนจนเป็นลมล้มป่วยนะครับ
พี่บินยืนยันยังแข็งแรงดีค่ะ
ก่อนจะออกไปแจกเงินทุกครั้งนี่ดูตัวเองดูแลตัวเองดีทุกครั้งเลยค่ะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้สามพฤษภาคมมีนัดกันนะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าบ่ายโมงตรงพี่บินแล้วก็ทีมงานจะไปลุยแจกเงินกันต่อ
ที่วัดใหม่ยายมอนบางกอกน้อยสองค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะบางครั้งเนี่ยภารกิจในแต่ละวันเจอเรื่องเครียดกันด้วย
แล้วก็เหนื่อยด้วยอะไรด้วยนะฮะ
พาเหนื่อยหน่ายพี่บินกับพี่ไทยแล้วก็ทีมงานเห็นบอกว่า

คุณดูเดินแจกเงินไปเต้นไปด้วยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐเราประมวลภาพกันมาให้ดู

ล่าสุดเพลงดังพ่อแง่แม่งอนด้วย

เจนค่ะ
แจกไปแล้วมันเหนื่อยมันเครียดก็ต้องผ่อนคลายสมองกันนิดนึง